กันหน่อยเรื่องนี้นี่สุดแสนจะโอ้โหสะเทือนใจสะเทือนขวัญเลยทีเดียวนะคะ
คือลูกเนี่ยลูกสาวอายุสิบสี่ สิบสามปี
ลูกเนี่ยบอกว่าจริงก่อนหน้านี้คือแม่หายตัวไปแต่ตอนแรกน้องก็ไม่ได้สงสัยอะไรมาก
เพราะว่าบอกว่าน้องให้ข้อมูลว่าแม่ชอบออกไปเหมือนไปเล่นพนัน
แต่บางทีก็หายไปหลายๆวันแต่ไม่เคยนานขนาดสิบห้าวัน

รอบนี้แม่หายไปสิบห้าวัน

คือน้องบอกว่ามันก็จะมีผู้ชายเหมือนมาติดพันแม่ด้วย

สรุปอยู่ในกระสอบ

แล้วเดี๋ยวไปดูว่าตอนที่ลูกสาวมาสภาพเป็นยังไงค่ะ

บอกแม่หายไปนานสิบห้าวัน
หวังว่าวันที่เจอแม่เดี๋ยวแม่คงกลับมาเหมือนทุกที

แล้วบอกว่าใช่แม่น้องแน่นะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่บ้านหนองไฮใต้

เริ่มขึ้นอืดส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วเลยนะ

เพราะเธอจำได้ว่าวันที่แม่หายออกไปใส่กางเกงลายสก๊อตแบบเดียวกันกับศพเลย
สภาพของศพนะคะคุณผู้ชมคะถูกทิ้งอยู่กลางไร่อ้อย
ถูกยัดอยู่ในกระสอบแล้วก็คาดการณ์ว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ใส่กระสอบปุ๋ยสีเขียวสองใบ
ลักษณะสวมจากหัวและเท้าเนี่ยเหมือนกับมาบรรจบกันเลย
มีสายยางสีดำมัดเอาไว้อีกรอบหนึ่งด้วย
ตรงใกล้ใกล้กันกับจุดที่พบศพยังมีรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่านะคะ
สีน้ำเงินดำด้วยจอดเอาไว้
ชาวบ้านเนี่ยที่เขาเห็นมอเตอร์ไซคันนี้
เขาก็เลยรู้และเขาจำได้ว่า
มอเตอร์ไซคันนี้เป็นของนางเดือนทองก่อบุญอายุสี่สิบเจ็ดปี

บ้านเลยลองไปตามตามลูกสาวว่าลูกมาดูซิเนี่ยใช่มอเตอร์ไซค์แม่ป้าจำได้
แล้วคนแถวนั้นเขาบอกใช่แน่เลยพอลูกมาไม่ทันได้ดูมอเตอร์ไซค์หรอก
เห็นแค่เฉพาะชุดที่ใส่กับศพลูกร้องไห้เลยนะคะ
ก็แน่นอนว่าเป็นแม่ของเธอค่ะน้องอายุสิบสามปียังเล่าต่อแบบนี้
บอกว่าแม่ชอบออกไปเล่นพนันไฮโลแล้วก็มักจะมีผู้ชายมาติดพัน
ทุกครั้งที่ออกไปเนี่ยจะมีเพื่อนผู้ชายไปส่งตลอด
บางครั้งแม่หายไปประมาณสักสองสามวันแต่สุดท้ายแม่ก็กลับบ้านมาทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเองก็ผิดปกติแล้ว
แล้วรอบนี้หายไปถึงสิบห้าวันตามตัวยังไงก็ไม่เจอ
สุดท้ายมาเจอว่าแม่กลายเป็นศพและเนี่ยคือไอ้กระสอบปุ๋ยสีเขียวเนี่ยที่บอก
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นเพื่อนชายที่มาติดพันแม่น้องคาดแบบนี้นะ
ตำรวจสพหนองบัวแดงบอกเดี๋ยวติดตามตัวเพื่อนชายที่มาติดพันผู้ตายก่อน
แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เดี๋ยวจะเร่งประสานญาติให้พาเข้าให้ปากคำค่ะ
ก็ต้องสอบถามกันไปนะว่าเกิดอะไรขึ้นได้ออกไปเจอกันหรือเปล่านะ
ครับ อืม